วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดประมาณเดือนตุลาคม
จากข้อกำหนดในพระวินัยพระสงฆ์ต้องจำพรรษาคืออยู่ประจำที่
หรืออยู่ในวัดแห่งเดียวตลอดสามเดือนในฤดูฝน
หลังจากวันออกพรรษาแล้วก็สามารถจาริกไปค้างแรมที่อื่นได้
วันออกพรรษาในส่วนที่เป็นพิธีของสงฆ์จะมีการทำปวารณาต่อกัน
คือการให้พระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนตามลำดับอาวุโส
เมื่อได้เห็นหรือสงสัยในพฤติกรรมของภิกษุรูปใด
ดังคำปวารณาที่มีใจความว่า
ข้าพเจ้าขอปวารณาต่อสงฆ์ด้วยได้เห็นก็ดีด้วยได้ฟังก็ดีด้วยสงสัยก็ดี
ขอท่านทั้งหลายจงอาศัยความกรุณาว่ากล่าวข้าพเจ้า